เมื่อวานการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนะครับของฟุตบอลช้างเอฟเอครับ
ที่จัดการแข่งขันกันอย่างสนุกสนานทั้งสองคู่นะครับ
แล้วก็ได้คู่จริงที่สมน้ำสมเนื้อเลยครับ
ดูเกมระหว่างบุรีรำกับทางศรีสะเกดก่อนครับ
เตะกันที่บุญญจินดาสนามกลางทั้งสองคู่นะครับ
บุรีรามเพิ่งจะคว้าแชมป์ไทยลีกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เจอศรีสะเกดทีมหนึ่งเดียวจากทีสองที่หลุดเข้ามาถึงรอบนี้ได้

คาเบียปาตินโยดีดลูกส้นเข้าไปนะครับ

ลูกนี้แล้วก็เจอดีดลูกส้น

บุรีรำนำและดูจังหวะมงแล้วยิงโอ้โหสุดๆเลยครับ
บอลมันเข้าข้อพอดีครับนาที ยี่สิบสาม
สุขพรวงเชียงคำครับนักเตะทีมชาติลาวครับ
ยิงสวนจากแถวสองเพื่อนหม่งชงให้ครับวิ่งมาใส่เลย
ต่อหนึ่ง สุดปัญญาของศิวรักษ์นะครับ
จากนั้นครึ่งหลังครับนาทีที่ห้าสิบห้า
จากลูกเตะมุมครับพันศาเหวิบูรณ์ขึ้นมงครับ
กลายเป็นประตูชัยให้บุรีรามนั้นเอาชนะ สองต่อหนึ่ง เข้าสู่รอบชิง
ไปลุ้นแชมป์สมัยที่ห้าครับ
อีกคู่ครับที่สนามสุพัชลาศัย

เปิดขึ้นมาแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยครับ
ต่อศูนย์นาทีหกสิบหกจากการทำเข้าประตูตัวเองของทางวิกเตอร์กาโดโซครับ
แต่เชียงรายตีเสมอจากการมงของสราวุธอินแป้นครับ
นาที แปดสิบเก้า เกือบจะแพ้เหมือนกันเลยครับ
แล้วก็จบเก้าสิบนาทีต้องต่อเวลาพิเศษ
ซึ่งในช่วงนี้เชียงรายมาได้เพิ่มสองลูกครับ
จากวิลเลียมเอริเก้นาทีหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็บิโรซิมานาทีสุดท้ายนะครับ
เชียงรายเอาตัวรอดครับชนะไปสามต่อหนึ่ง
เข้าไปลุ้นป้องกันแชมป์กับบุรีรามยูเนเต็ด
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่สนามสุพัชลาศัยครับ